นี่มาดูข่าวของนาวินต้ากับน้องคิต

ชิชาที่มีข่าวว่าเลิกกันหรือไม่เลิกกัน
ก็ไม่ได้เลิกก็เลิกกันนั่นแหละใช่ไหมเลิกกันไปแล้ว
แล้วคนก็ไปถามคิตตี้งานอีเวนต์แห่งหนึ่งงานเปิดหนังนะฮะ
ถามคิตตี้ว่านาวินต้าเป็นไงบ้างคะทุกคนเลยค่ะ
ก็แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะนักข่าวก็แล้วคุยกันบ้างไหม
เราคุยปกตินะคะแล้วสวัสดีหายไปเลย
ทุกคนเอาไปจากกำลังล้อมกำลังล้อมกำลังล้อมวงเลยน้องน้องน้องคิตตี้ชิชา ไปเลย

หนูแจ้งนักข่าวก่อนกดกล้องบันทึกเทปเลยว่า
หนูรับงานลูกค้าไว้วันพรุ่งนี้และวันนี้เป็นงานภายในลูกค้า

บอกว่าวันพรุ่งนี้จะเอาเวลาไปสัมภาษณ์ดิวอลิสลา
วันนี้เอาข่าวหนูถ้าเขาไม่เกรงใจเรา
หนูก็ไม่รู้ว่าจะเกรงใจเขาทำไม

นี่ขอชี้แจงในฐานะผู้ว่า

แล้วก็ได้ย้ำกับผู้จัดการแล้วว่าจะมีการสัมภาษณ์

ค่าจ้างก็ไม่ได้ถูกน้องให้สัมภาษณ์จริงนะฮะ

ที่พูดให้สัมภาษณ์ประโยคเดียวแล้วก็เดินออกมา
ไม่ให้เกียรตินักข่าวไม่ให้เกียรติเจ้าของงาน

น่าจะดูแลการตอบของน้องได้ดีกว่านี้